วันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ได้เริ่มทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมสู้ศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบ
โดยที่ชนะทิพย์สงกระสินรวมทั้งธีรสินแดงดา

เพื่อให้เข้ากับแท็กติกของมิโลวานลายวัชครับ
มิโลวาน ลาเยวัชถูกวิจารณ์แท็กติกที่เน้นเกมรับนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยตกรอบรองชนะเลิศในศึกอาเซียนคัพ สองพันสิบ

ทำให้กุญสือชาวเซอร์เบียตกอยู่ในความกดดัน
ซึ่งอาจจะมีการตัดสินอนาคตหลังจบเอเชียนคัพ สองพันสิบ
หากไม่สามารถเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้
บอกว่าเขาพร้อมปรับตัวตามแผนของโค้ช
หากโค้ชคิดว่าเหมาะสมกับทีมมากที่สุด
มากกว่าให้โค้ชปรับแท็กติกเพื่อเขานะครับ
ส่วนธีรศิลป์แดงดาบอกว่าแม้เขาเป็นกองหน้า

แต่นักเตะต้องเรียนรู้แท็กติกของโค้ชว่าจะเล่นแบบไหน
กองหน้ามีหน้าที่ทำประตูแต่ผลการแข่งขัน
หรือว่าการเล่นเป็นทีมก็สำคัญต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
เขาอยากเล่นให้เต็มที่เพื่อพาทีมผ่านเข้ารอบให้ได้
ต่อด้วยเกมนัดสองเจอกับบาเรนสิบมกราคม
ส่วนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็บอกว่าการลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ในเดือนมิถุนายนปีหน้าจะดูแลนักเตะที่มีจำกัดให้สมบูรณ์มากที่สุด

เช่นวราพรบุญสิงห์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่กำลังฟื้นฟูร่างกายกลับมา
พิษสมัยสอนใสที่เล่นได้สารพัดตำแหน่ง
รวมถึงเซ็นเตอร์นะครับที่มีเพียงแค่สามคนก็คือ
นัฐการชินวงศ์ดวงนภาศรีตลาและกาญจนาพรแสนคุณ
เพื่อโอกาสลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ สาม ที่ดีที่สุด

นอกจากนี้มาดามแป้งยังบอกอีกด้วยนะครับว่า
อาจจะมีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมครับ ส่วนหน้าก็มีมิรันดา มีมิรันดา มีเนตรกาญจนา ซึ่งก็หายเจ็บแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเรียกความฟิตอยู่ กาญจนารัตติการนะคะ ไหมนะคะ แล้วก็ยังมีน้องใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นมิ้ม แล้วก็ได้ข่าวว่ากำลังจะมีเด็กอีกคน
สำหรับโปรแกรมของฟุตบอลหญิงนะครับในศึกชิงแชมป์โลกนะครับ

นเจอกับสวีเดนและปิดท้ายรอบแรก ยี่สิบ มิถุนายนเจอกับชิลี